เหตุการณ์นี้เดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูที่สมุทรปราการ
ผู้หญิงท้องเจ็ดเดือนท้องแก่ค่ะ
กำลังจะก้าวเท้าขึ้นรถสองแถวจู่จู่รถกระบะแต่งซิ่ง
พุ่งเข้ามาชนอย่างจังเลยจนเธอล้มลงไปแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
แล้วคนขับรถที่พุ่งมาชนคืออะไร

เมาแล้วพุ่งมาชนแบบนี้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ถนนสายวัดบางบ่ออำเภอบางบ่อสมุทรปราการ

พี่มิวคือนั่นจังหวะกำลังก้าวขึ้นแล้วชนอัดจัง
แสดงว่าหน้าแข้งนี่ต้องโดนฟาดอย่างแรงเลยนะครับเนี่ย

นางซินมาวินอายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมาค่ะ
เธอท้องแก่ด้วยคุณผู้ชมค่ะท้องเจ็ดเดือน

ยืนอยู่ริมถนนโบกรถสองแถว
กำลังก้าวเท้าขึ้นท้ายรถสองแถว

พุ่งชนแบบเต็มแบบไม่เบรกเลยอะ
ก๊อปปี้กับท้ายรถสองแถว
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้รีบวิ่งไปดูรีบวิ่งไปช่วยนะคะ
ตัวคนเจ็บขาขวาหักผิดรูป
ประสานกู้ภัยให้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับกระบะยังอยู่ในรถ

ชาวบ้านไม่พอใจบอกลงมานะ

คนขับกระบะชื่อว่านายธินกรผู้เรือนอายุสี่สิบหกเมาค่ะ

ตัวเองก็มากับภรรยาภรรยานั่งอยู่ข้าง

ไปอยู่หลังภรรยาให้ภรรยาบังเอาไว้

ชาวบ้านโกรธไงคุณพุ่งมาชนคนท้องแก่
แล้วตัวเองยังไงหลบอยู่หลังภรรยา
เอาดูเขายืนสิครับเนี่ยเซไปเซมาด้วยนะ
สุดท้ายตำรวจนำตัวไปสอบปากคำและตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ทีนี้นายธินกรบอกว่ากำลังจะขับรถไปฉะเชิงเศร้า
มาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
ก็เลยจะเบรกแต่เบรกไม่อยู่พุ่งไปชนท้ายรถสองแถวแบบเต็ม
เต็ม มันจะมีรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้านไงตรง
มันมันเป็นช่วงจังหวะหน้าหมู่บ้านพอดี
ก็เลย ลื่นถลายไปชนเลย

มันไอ้เนี่ยเบรกแล้วแต่ว่ารถมันไหลอะพี่

พลเมืองดีเอาภาพจากกล้องหน้ารถมาให้ทีมข่าวดู
ก็เลยทำให้รู้ว่าช่วงก่อนเกิดเหตุฝนเพิ่งหยุดตก
จังหวะที่กำลังขับอยู่บนถนนรถของนายธินกรแซงขวางขึ้นไปด้วยความเร็วเห็นไหมคะ

พอมีโอกาสแซงก็เร่งแซงไปควันดำแซงไป
คือขับเร็วแล้วแซงไปตลอดทางเลยแล้วควันดำอย่างนี้ค่ะ ครับ
โอ้โห ตำรวจแจ้ง ข้อหา คือเมาแล้ว ขับ นะคะไหม้ไง รถไหม้แล้วนะเห็นไหม มีควัน
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายคือได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนไปวงเงิน สามหมื่น บาท
เราเลยส่งน้องเนนะคะคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้
สำคัญเลยคือตัวคนเจ็บเป็นยังไงบ้าง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์ก่อนค่ะ

คุณนัทวดีนินกล่อมหรือคุณเอ๋อายุสี่สิบห้าปี
เธอเห็นเหตุการณ์เธอเข้าไปช่วยเธอบอกว่า
จังหวะที่คนเจ็บกำลังก้าวเท้าขึ้นสองแถว
กระบะพุ่งมาชนแบบเต็มไม่เห็นมีเสียงเบรกอะไรเลย
จากนั้นเธอกับเพื่อนไปช่วย
คนเจ็บยังมีสติแล้วบอกว่า
ไม่ได้เจ็บท้องนะ

พี่ช่วยดูขาหนูหน่อยได้ไหม
โอ้โหตัวคุณเอ๋บอกว่าหันไปดูขา
ขาหักจนขาหักจนเละอะค่ะครับ
คนเจ็บเขามาจากชนบุรีจะไปหาเพื่อน
ตอนเกิดเหตุกำลังจะกลับบ้านสุดท้ายเนี่ยสิ
มาเจอคนเมาแล้วขับพุ่งชนแบบนี้
เท้ามันพับเข้าหาต้นหน้าแข้งต้นขา

คือแบบเละเลยอะเละเหมือนเหมือนเรา

น่องหมูขาหมูที่เราซื้อจากตลาดแบบนั้นเลย
เขาก็ไม่ยอมลงนะเขาไม่ลงจากรถ
คือจนมีคนประเคาะประตูอะว่า

เขาก็ลงมาลงมาปุ๊บเมียเขาก็พูดเลยว่า
เนี่ยเบรกเบรกแล้วนะเบรกแล้ว

รถมันมันลื่นเขาว่ารถมันลื่นมันเบรกไม่อยู่
แต่จริงแล้วมันไม่ได้เบรก

เพราะนี่ยืนอยู่ยืนจ้องน้องอยู่
นี่ไงผู้เห็นเหตุการณ์เขายืนยันว่าไม่ได้เบรกเลย
อย่ามามั่วว่าเบรกแล้วเบรกไม่อยู่
ส่วนลุงตัวค่ะคนขับรถสองแถว
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุลุงก็เปิดไฟเลี้ยว

พุ่งชนเต็มไม่ได้เบรกเลยจริง

โทรเรียกกู้ภัยให้นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
รถของลุงตัวเองด้านท้ายรถก็ยุบ

อาการบาดเจ็บของนางซินค่ะ
กระดูกขาด้านขวาหักสองท่อน
ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ

ก็ผ่าตัดดามกระดูกขาให้นะคะ
โอ้โหขอให้หายไวแล้วก็เป็นห่วงลูกในท้องเธอ ด้วยนะคะใช่ครับ